ครบข่าวดึกช่วงนี้ค่ะจะพาคุณผู้ชมไปเที่ยวกันที่คลองท่าลาด
อำเภอพนมสารคามจังหวัดฉะเชิงเทรานะคะ
คลองท่าลาศนี้เป็นลำคลองที่เคยเป็นเส้นทางเชื่อมระหว่างจังหวัดจันทบุรี

เพราะฉะนั้นนะคะทางชมรมพายเรือเพื่อแม่น้ำ
จึงได้จัดกิจกรรมพายเรือคายักษ์ในลำคลองค่ะ
เป็นการกระตุ้นให้มีการอนุรักษ์วิถีริมน้ำ
รวมไปถึงส่งเสริมให้คลองสายนี้เป็นแหล่งท่องเที่ยวแห่งใหม่ในจังหวัดฉะเชิงเทรากันด้วย
ติดตามได้จากรายงานคุณธิตาภาสิริพิพัฒน์ค่ะ
นักศึกษาศิษย์เก่าและอาจารย์จากมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์พร้อมด้วยฝีพายเรือคายักทั่วไทยเกือบ เจ็ดสิบ คน
ล่องเรือคายักในลำคลองท่าลาดท่ามกลางธรรมชาติที่เขียวชอุ่มอบล้อมตลอดสองข้างทาง
และสัมผัสวิถีชุมชนที่มีเสน่ห์ของชาวพนมสารคาม ตลอดระยะทาง หก กิโลเมตร
ลำคลองสายนี้เปรียบเสมือนเส้นเลือดใหญ่ของชุมชน มีความสำคัญทางประวัติศาสตร์
เพราะเป็นเส้นทางเชื่อมต่อระหว่างจังหวัดจันทบุรีและจังหวัดฉะเชิงเทรา
รวมทั้งในอดีตยังเคยเป็นเส้นทางเคลื่อนทัพ
ของสมเด็จพระเจ้าตากศิลป์มหาราชด้วย
เมื่อมีการจัดงานพายเรือก็ต้องมีการเก็บผักตบชาวา
วัดวาต่างก็ต้องทำท่าน้ำกันใหม่เพื่อเรือขึ้นได้
ชีวิตที่มันตายไปแล้วเริ่มจะตายไปของคลองท่าราช
ก็จะฟื้นกลับคืนมานะครับนี่คือผลที่มันเกิดขึ้นในวันนี้
และหวังว่า เทศกาลพายเรือในคลองท่าลาดในวันนี้เนี่ย
จะนำไปสู่การเป็นตัวอย่าง
ให้ผู้คนได้เห็นว่ามาคืนชีวิตให้กับแม่น้ำลำคลองกันเถ
นอกจากการชมวิวตลอดสองฝั่งคลองท่าลาดแล้ว
พายแต่ละคนยังต้องเข้าร่วมกิจกรรมต่าง
อย่างการไขปริศนาตามสถานที่สำคัญ

และกิจกรรมเก็บขยะเก็บผักตบชาวา
เพื่อฟื้นฟูคลองให้สะอาดอีกด้วย
ชวาเหล่านี้นะคะจะถูกนำไปแปรรูปเป็นอาหารสัตว์ให้กับชาวบ้านในอำเภอพนม
ซึ่งกิจกรรมตรงนี้ทำให้เห็นได้ชัดนะคะว่าคนกรุงกับชาวบ้านในท้องถิ่นเนี่ย
มีความตั้งใจจริงค่ะที่จะทำให้คลองท่าลาดกลับมาสะอาดสดใสอีกครั้งค่ะ
อีกหนึ่งเสน่ห์ของสองฝั่งคลองท่าลาดก็คือวัดอารามเก่าแก่
อย่างวัดท่าเกวียน วัดท่าลาดเหนือ วัดท่าลาดใต้
และวัดเตาเหล็กที่มีอายุมากกว่า สองร้อย ปี
อีกทั้งยังมีอาหารนานาชนิดจำหน่าย
โดยเฉพาะเมนูขึ้นชื่อของฉะเชิงเซาอย่างก๋วยเตี๋ยวปากหม้อและขนมกุ้ยช่าย
นายจิรศักดิ์ศรีคชาปลัดจังหวัดฉะเชิงเทรา
หวังว่ากิจกรรมครั้งนี้จะสามารถต่อยอดให้คลองท่าลาด
กลายเป็นสถานที่ท่องเที่ยวแห่งใหม่ของจังหวัดฉะเชิงเศร้า
และสารต่อให้วิถีชีวิตริมสายน้ำกลับมามีชีวิตชีวาอีกครั้ง
ทิตภาสิริพิพัฒน์ ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน